คุณผู้ชมคะปากกับท้องเราอะมันก็ยังจะต้องอยู่กันให้ได้เนอะ ใช่ค่ะ

อยากจะพาคุณผู้ชมไปสำรวจในหลายๆจังหวัดกันหน่อย
และเดี๋ยวคุณผู้ชมส่งข้อความบอกเราหน่อยก็ได้
ตอนนี้ยังซื้อข้าวสารในราคาเท่าไหร่กันบ้าง
ไปกันที่ร้านจำหน่ายข้าวสารที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ไปดูกันหน่อยนะเขาบอกเนี่ยยังคงมีประชาชนเนี่ยเดินทางค่ะ

แต่หลายคนก็ไม่ได้มีอาการตื่นตระหนกนะว่า
เรื่องราคาข้าวสารจะขึ้นราคากัน

เขายังจำหน่ายราคาเดิมไม่ได้ปรับราคาแต่อย่างใดค่ะ
อะยกตัวอย่างเช่นข้าวหอมมะลิคัดพิเศษ

ก็ขายกิโลกรัมละสามสิบบาทค่ะทีนี้เจ้าของร้านข้าวสารเขาบอกว่า
ข้าวสารที่ร้านเนี่ยเป็นการตักชั่งเองนะ
ซึ่งราคาตอนนี้ยังมีการปรับขึ้นค่ะ
แต่ถ้าข้าวสารบรรจุถุงเนี่ยก็จะปรับราคาขึ้น
ก็เข้าใจว่าค่าขนส่งกันที่แพงขึ้นอะไรต่างเนี่ย
แต่เนี่ยเขาบอกนะเจ้าของร้านเขาบอกแบบนี้ว่า
เห็นแบบนี้นะว่าถ้าเกิดมันปรับขึ้นเยอะเกินไป

มันอยู่ที่ประชาชนกับผู้บริโภคนี่แหละที่จะได้รับความเดือดร้อนค่ะ
นะคะยังไงก็ต้องช่วยเหลือกันพยุงราคาไม่ให้สูงเกินเจ้าของร้านบอกแบบนี้ค่ะ
ค่ะทีนี้ไปดูที่ขอนแก่นบ้างค่ะคุณผู้ชมร้านขายข้าวสารในเขตเทศบาลเมือง
ก็มีประชาชนมาซื้อข้าวสารอย่างไม่ขาดสาย
ราคาข้าวช่วงนี้มันปรับราคาขึ้นนะคะ

ข้าวสารกระสอบ สี่สิบห้า กิโลกรัมกระสอบละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท
ปรับขึ้นมาเป็นกระสอบละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท
สาเหตุที่ปรับราคาขึ้นก็เพราะส่งออกต่างประเทศได้เยอะ
และราคาน้ำมันมันแพงขึ้นก็มีส่วนสำคัญ
เมื่อการขนส่งปรับอย่างอื่นมันก็ต้องปรับขึ้นตามกลไกตลาดนะคะ
ทีนี้ทางด้านของลูกค้าหน่อยละกันอันนี้ฝั่งเจ้าของร้านเนอะ
คือคุณประชารัฐเง่าจำปาอายุห้าสิบแปดปีเป็นลูกค้าที่ก็มาซื้อข้าวสารพอดีเลยเนี่ย
ว่าเนี่ยถ้ามันมีการขึ้นราคาจริงเนี่ยพี่เขาบอกว่าเอาตรงนะ
ส่วนตัวเขาคือเขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรมาก
เพราะว่าเนื่องจากว่าตัวเขาเองก็อยู่คนเดียว

เขามีที่นาก็ทำนามีข้าวกินกัน
ก็เลยอาจจะไม่เดือดร้อนนะเพราะเข้าใจกลไกของตลาด

เพราะบางครอบครัวเขาก็เดือดร้อนจริงๆค่ะ
แล้วคือข้าวสารนี่คือมันเป็นอาหารหลักของคนไทย
ทานทุกวัน แล้วขึ้นเนี่ยไม่ได้ขึ้นน้อยนะขึ้นเยอะ